ยกรัฐมนตรีพูดถึงกรณีที่มันมีคลิปหลุดออกมา
ขณะที่ตำรวจเข้าไปบุกจับอดีตพระพุทธอิสระ
แล้วก็อาจจะทำให้หลายคนไม่สบายอกไม่สบายใจก่อนหน้านี้
พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทย์ออกมาขอโทษ
นายกรัฐมนตรีก็บอกเหตุผลด้วยนะว่าทำไมต้องขอโทษ
ก็เพราะว่าทำให้ลูกศิษย์ลูกหาของอดีตพระพุทธอิสระอาจจะไม่สบายใจ
ซึ่งก็ไม่ได้มีความสนิทสนมเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอดีตพระพุทธอิสระ
นี่คือคลิปภาพวันเกิดเหตุนะคะ
ซึ่งคลิปนี้แหละที่เป็นต้นเรื่องอาจจะทำให้หลายคนไม่สบายใจ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ขอโทษในฐานะผู้นำรัฐบาล
ปฏิบัติการคุมตัวอดีตพระพุทธอิสระ

หากหน่วยงานต้นสังกัดพิจารณาว่าเกินกว่าเหตุ
ก็มีมาตรการลงโทษทางวินัยและอาญา
แต่ยืนยันจะไม่ดำเนินการตามแรงกดดันของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ

บอกว่าอยากให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถามว่าทำไม
ก็เพราะว่าคลิปที่มันปรากฏออกมาที่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
ท่านบอกแบบนี้นะขออนุญาต

ใช้คำว่าตำรวจกระทำการลักษณะเข้าข่ายคำว่าถอย
ในวันที่ไปบุกจับอดีตพระพุทธอิสระ
ก็เลยเรียกร้องให้นายกใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ปลดพบตร.
นอกจากนี้นะคะวันนี้นายกรัฐมนตรีชี้แจง
ภาพที่มันปรากฏก็คือมีภาพถ่ายที่ไปร่วมกัน
มีการเจิมหน้าพงหน้าผากภาพนี้เลยค่ะ
ภาพถ่ายร่วมกับอดีตพระพุทธอิสระ
บอกว่าภาพนี้จริงมันเกิดขึ้นมานานแล้ว
สมัยบ้านเมืองยังไม่วุ่นวาย
หลวงพ่อท่านเชิญท่านไปร่วมพิธีร่วมหล่อพระ
ท่านก็ไปตามปกติพระวัดไหนที่ไหนเชิญ
ท่านก็ไปทุกที่ไม่ได้เลือกปฏิบัติ
ไม่ได้เลือกว่าจะไปที่ไหนไม่ไปที่ไหน
ซึ่งครั้งนั้นก็เชิญพบทบสี่คนด้วยกัน

เพราะฉะนั้นสื่อประชาชนที่เสพข่าว

ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสชพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ผมก็เคารพพระทุกองค์นั่นแหละนะช่วงนั้นก็ไปหลายวัด ก็ไปสร้างพระสร้างอะไรแต่เขาไปกันหมดนั่นแหละนะทุกคนเขาก็ไปแล้วแต่ก่อนที่การเมืองเป็นอย่างนี้ไปแล้ว วันนี้อย่าเอาอันเก่ามาพันกันอันนี้นะ เพราะฉะนั้นใครเชิญผมก็ไปไปได้ผมก็ไปวันนั้นรู้สึกจะไปหล่อพระอะไรทักอย่างอะนะ ก็ท่านก็เชิญผมอดีตผบสี่คนท่านก็หวังได้เพียงว่า
มีทั้งสี่พบพระจะขลังหน่อย

นอกจากนี้ค่ะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายก
รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แล้วก็ดูแลงานฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนะคะ
บอกว่าข้อเรียกร้องของพลตรีนายแพทย์เหรียญทอง
เรื่องของการให้ปลดพบตรเนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นความคิดเห็นของคนเพียงคนเดียว
เรื่องนี้ตัวเองขอโทษลูกศิษย์ลูกหาพระพุทธอิสระไปแล้ว

ไม่เข้าใจการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่

แม้จะมีภาพปรากฏว่าไปร่วมทำบุญกับอดีตพระพุทธอิสระ อันนี้ก็ไม่ได้สะท้อนถึงความสนิทสนมกันเป็นพิเศษ เพราะว่าพลเอกประวิตรยืนยันเลยนะคะว่าก็เพิ่งรู้จักกับพระพุทธอิสระ
คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งขณะนั้น
พลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นผู้บัญชาการทหารบก
ท่านถามกลับเลยนะถามสื่อมวลชนบอกว่า
แบบนี้เรียกว่าเป็นลูกศิษย์ได้หรือเปล่า
คุณผู้ชมท่านบอกว่าท่านไปในฐานะพุทธศาสนิกชน
ไม่ได้ไปฐานะในลูกศิษย์ที่สนิทสนมกัน

ก็ไปเยี่ยมพระพุทธอิสระที่เรือนจำนะคะ
ซึ่งไปเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่เขาก็เลยขอว่า

เพราะว่าตอนนี้พระอดีตพระพุทธอิสระไม่ได้พักผ่อนเลย